ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่นะคะที่จะเปลี่ยนให้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนธรรมดา
กลายเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มีคุณสมบัติคล้ายกับกล้องจุลทรรศน์
ที่สามารถตรวจเชื้อมาลาเรียได้นะคะ
หลังจากที่ตอนนี้ค่ะเชื้อมาลาเรียนั้นระบาดอยู่ในประเทศแถบแอฟริกาค่ะ
Could potentially save hundreds of thousands of lives from malaria. Engineers at Texas A and M University อุปกรณ์ ที่เห็นอยู่นี้นะคะถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่
ที่ทีมนักวิทยาศาสตร์พัฒนาขึ้นมา
สำหรับตรวจเชื้อมาลาเรียแบบง่ายนะคะ
อุปกรณ์นี้มีคุณสมบัติแทบจะไม่ต่างจาก

ซึ่งเพียงแค่ใช้ร่วมกับกล้องของสมาร์ทโฟน

ภาพที่กล้องโทรศัพท์ถ่ายได้จะถูกขยาย
จนสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกว่า
หนาของเส้นผมมนุษย์ถึงสิบเท่าค่ะ
นอกจากนี้นะคะแอปพลิเคชันพิเศษ
ยังสามารถนับจำนวนเซลล์เม็ดเลือดแดง
และสิ่งแปลกปลอมอื่นที่พบอยู่ในเลือดได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้การตรวจเชื้อมาลาเรียเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น
โดยทีมนักพัฒนาเปิดเผยนะคะว่า
อุปกรณ์นี้จะมีราคาไม่เกิน ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
และเบื้องต้นจะเริ่มทดสอบอุปกรณ์ในปีหน้า

ปัจจุบันนะคะเชื้อมาลาเรียกำลังเป็นภัยคุกคามสำคัญ
ตลอดทั้งปีนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อมาลาเรียทั่วโลก
ราว สองร้อยสิบสี่ ล้านกรณี
และมีผู้เสียชีวิตเกือบ สี่แสนสี่หมื่น คน
ในจำนวนนี้ค่ะผู้เสียชีวิตร้อยละเก้าสิบอยู่ในแถบประเทศทางตอนใต้
ของทะเลทรายซาฮาร่าในทวีปแอฟริกาค่ะ